ซึ่งเลิกกับแม่ไปแล้วนะเลิกกับแม่เด็กไปแล้ว

อันนี้เป็นคลิปของน้องนะฮะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่

เขาเนี่ยไปมีแฟนใหม่แล้ว

แต่เขาไม่เชื่อนะพ่อเด็กไม่เชื่อ
ไปตามหาถึงโรงพยาบาล

สุดท้ายเด็กถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะ

จากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

ชื่อนายพัศวีชื่อเล่นชื่อเนนะครับ

เป็นนักศึกษาครุศาสตร์ปีสามนะฮะของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง นี่ครับ
พ่อเลี้ยงที่ทำร้ายน้องต้าเด็กชายวัยสี่ขวบจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชัน
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
นายพัศวีนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้เนี่ย
เพราะว่าพ่อของเด็กไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะอาหารติดคอแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
เขาไปได้คลิปเสียงของน้องต้าร้องเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
แล้วมีผลชนะสูตรของแพทย์ ที่แม่เนี่ยพาลูกไปโรงพยาบาลเนี่ย
ระบุว่าเด็กเสียชีวิตเพราะลำไส้เล็กแตกทะลุ จากการถูกทำร้าย

ต้าลำไส้เล็กแตกทะลุจากการถูกทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องแห่งหนึ่งในหอพักในซอยจรัญสนิทวงห้าสิบเจ็ดเขตบางพลัด ค่ะ
แต่มันมีเรื่องมากกว่านี้อีก

รู้ผลว่าลูกถูกทำร้ายทำไมแม่ไม่แจ้งความอะไรเนี่ย

หรือว่าแม็กซ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
เสื้อสีดำเนี่ยฮะแมสสีขาวเนี่ยนะครับ
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กสตรีให้ช่วยในเรื่องนี้
โดยบอกว่าก่อนหน้านี้พยายามโทรหาอดีตภรรยา
เพื่อจะถามว่าลูกลูกเป็นยังไงบ้าง
แต่อดีตภรรยาไม่รับสายโทรศัพท์เลย
ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยแม็กซ์บอกว่า
ฝันเห็นลูกชายมาเล่นด้วยแทบทุกวัน
แต่ล่าสุดคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ลูกชายก็คือน้องต้ามาเข้าฝันแต่มาแบบแปลก
คือเดินหันหลังไม่ยอมคุยกับพ่อ
นี่ฮะจนพ่อเนี่ยรู้สึกเอกใจ
ก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อหาอดีตภรรยาแบบโทรแบบถี่ขึ้นถี่ขึ้น
สุดท้ายอดีตภรรยาแม่ของน้องต้าเนี่ย

บอกว่าต้าเสียชีวิตแล้วต้าตายแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
แล้วเผาไปเรียบร้อยแล้วเผาศพลูก

ค่ะประเด็นตรงนี้แหละค่ะที่คนติดใจสงสัยในตัวคุณแม่ด้วย
ที่เป็นคุณแม่แท้ทำไมถึงรีบชาปนกิจศพลูกชายจังเลยวันเดียว
เข้าโรงพยาบาลค่ะผลชนะสูตรบอกลำไส้เล็กแตกทะลุจากการถูกทำร้าย
แม่ไปแจ้งความนะแต่แม่ไม่แจ้งความเผาศพลูกเลย
เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก็บอกให้ไปแจ้งความนะฮะ ค่ะแต่แม่ไม่แจ้งความ
แล้วพ่อของเด็กเนี่ยเริ่มฝันถึงลูกต้นเดือนมิถุนายนนะคุณเขียนมาสอน
นั่นเท่ากับว่าคือน้องต้าเสียชีวิตไปแล้ว พ่อบอกว่าพ่อไม่ปักใจเชื่อเลยนะฮะ
ตอนที่ได้ข้อมูลจากอดีตภรรยาเพราะรู้มาว่าตอนหลังเนี่ย
อดีตภรรยาไปอยู่กินกับสามีใหม่ที่ชื่อพัศวีหรือว่าเน
ก็พยายามติดต่อขอข้อมูลไปยังโรงพยาบาลวชิระ ที่แม่ของเด็กเนี่ยพาไปรักษาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ทำให้ทราบข้อมูลว่าเด็กมีอาการบาดเจ็บคล้ายถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับทางแม่ของเด็กนะแม่ของเด็กชื่อตอมนะ
อายุยี่สิบเอ็ดเท่ากับแม็กซ์เลยที่เป็นพ่อนะฮะอายุเท่ากัน
บอกว่าเขาคบหากับ แฟนใหม่หรือสามีใหม่เนี่ยก็คือพัศวีหรือเนได้สองเดือน
เพราะเห็นว่าพัศวีเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาแล้วเรียนเกี่ยวกับครุศาสตร์นะ
เป็นครูฝึกสอนเด็กปฐมวัยอยู่ด้วยก็น่าจะดูแลลูกชายของเธอได้ดี
ลูกชายอายุสี่ขวบ เวลาเธอออกไปทำงานเธอบอกเธอไม่รู้เลยว่า
ลูกชายที่อยู่กับสามีใหม่เนี่ยจะถูกทำร้ายจนเจ็บหนักขนาดนี้
นี่คือเขานั่งอยู่ด้วยนะฮะที่มาพบกับคุณปวีนาเนี่ย
พฤษภาคม ตอมบอกว่า พัศวีเนี่ย พาเด็กไปส่งโรงพยาบาลวชิระ
ตอนนั้นร่างกายบอบช้ำอย่างหนัก แล้วน้องเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
หลังจากน้องเสียชีวิตพัศวีแฟนใหม่เนี่ยขู่เธอ
บอกไม่ให้เอาเรื่องไปแจ้งความ แล้ววันรุ่งขึ้นก็เผาศพเลย
สุดท้ายคือลูกผมหันหลังแล้วก็เดินหนีผมไปแล้ว

หนูดูลูกหนูอยู่กับลูกจนวินาทีสุดท้ายในห้องหนูจับมือลูกเอาไว้อะหนูบอกลูกตลอดนะหนูอยู่คนเดียวตลอดแบบหนูก็ไม่ไหวแล้วตอนนั้นน่ะรับศพหนูก็ทำคนเดียวไปวัดคนเดียวสวดคนเดียวเผาศพลูกคนเดียวเก็บกระดูกคนเดียวทุกอย่าง
นี่ฮะสุดท้ายเขาก็เลยไปตามหาตัวพ่อเลี้ยงของเด็กนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวได้มาคืนแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้ว
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
จากนั้นมีนาคมหกห้าก็รู้ว่าตอมเนี่ย
พาลูกออกจากบ้านตากับยายพ่อกับแม่ของต้อม
ไปอยู่กับพัศวีหรือว่าเน

ซึ่งช่วงนั้นก็พยายามติดต่อนะ
เพราะอยากจะรู้ว่าเออลูกเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
แต่พักหลังเนี่ยตอมไม่รับสายเลย
ลูกชายมาเล่นด้วยแทบทุกคืนนะ จนล่าสุดคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายน ลูกชายเนี่ย มาอีกมาหาในฝันอีกแต่คราวนี้แปลกกว่าทุกครั้งคือหันหลัง ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยด้วย
ก็เลยเอกใจว่าเออมันเกิดอะไรกับลูกหรือเปล่า เพราะไม่ทราบข่าวคราวแบบนานแล้วโทรไปหาแม่เขาก็ไม่รับสาย อืม
ก็โทรไปหาตอมอีกตอมก็ไม่รับสาย ตัดสินใจโทรไปหาเนนะแฟนใหม่ของตอม
ตอนที่คุยกันเนี่ยแม็กซ์บอกว่าบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยนะฮะแต่ว่าทางแม็กซ์เนี่ยเขาบอกเขาใส่
ที่เขาพยายามสอบถามว่าเออ ลูกเขาเป็นยังไงถึงขั้นถามว่า ลูกตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเป็นอะไร
ตายหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ยอมตอบกันเลยทั้งเนหรือว่าทางทางตอมอดีตภรรยาว่าต้าเนี่ย

ไม่ใช่ไม่บอกไม่ใช่ไม่บอกนะบอกว่าให้ไปถามตอมเองคุณเป็นสามีภรรยากันคุณไปถามกันเอาเอง
ลูกลูกคุณสองคน เออแล้วคุณเคยทำหน้าที่พ่อไหมพอลูกคุณเป็นอะไรขึ้นมา พอลูกคุณเป็นอะไรขึ้นมาคุณเป็นหน้าที่พ่อ

เหมือนกับเขาก็ไม่บอกว่าตอนนี้ต้าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงให้ไปถามแม่ของต้าเอาเอง
กันแบบเป็นข้อความที่อ่านแล้วแล้วมีใจความประมาณว่า
ลูกชายของเขาเนี่ยคือต้าเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
แล้วก็เอาไปเผาเอาไปลอยอังคาร ที่สำคัญเนเนี่ยเป็นคนพิมพ์เองว่าแผ่เมตตาให้กับลูกชายเขาด้วย
นั่นหมายความว่าลูกเขาก็คงต้องตายไปแล้วสิ
แต่สองคนนี้เขาถามยังไงก็ไม่บอกเขานะ
ตายที่โรงพยาบาลเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเพราะอาหารติดคอ
แล้วชาปนกิจไปแล้วที่วัดรวกบางบำรุเมื่อยี่สิบแปดพฤษภาคมวันรุ่งขึ้นเลย ค่ะ
แต่เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ไปได้ภาพถ่ายของลูกชายแล้วก็อุ้ยนี่ลูกลูกอาหารติดคอเหรอ
ทำไมสภาพศพมันเหมือนแบบถูกกล้อนผม
ข้างศีรษะมีรอยแตกปากแตกแก้มมีรอยหยิก
เนื้อนี่หลุดเป็นรอยเล็บแขนสองข้างก็มีรอยช้ำหน้าท้องแผ่นหลัง
ฟกช้ำหมดเลยอย่างนี้อาหารติดคอได้ยังไง
เชื่อว่าลูกชายต้องถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายแน่จนเสียชีวิต
แต่เนเขาก็ ปฏิเสธนะถึงแม้เนจะปฏิเสธเนี่ย
ทำมาหลายครั้งจนลูกเขาเนี่ยช้ำในตาย
แล้วเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ที่ลูกชายไปรักษาแล้วเสียชีวิตเนี่ย
ยังบอกให้ตอมเนี่ยแม่เด็กเนี่ยไปแจ้งความนะ
เพราะเป็นการเสียชีวิตแบบผิดปกติ
แต่ทำไมไม่ยอมไปแจ้งความแล้วยังไปเผาเลย

ภรรยาเขาเนี่ย ต้องมีส่วนรับรู้เรื่องการถูกทำร้ายของลูกชายด้วย
ผมไม่เชื่อว่าจะมีการทำร้ายแค่ครั้งนี้ครั้งแรกไง
ผมไม่เชื่อว่าจะมีการทำร้ายแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
ใช่ครับนั่นแหละที่ผมสงสัยก็คือว่าทำไมทำ
ผมไม่เชื่อว่าเนี่ยเป็นการกระทำแค่ครั้งเดียวพี่เข้าใจใช่ไหมครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะทำมาหลายครั้งแล้ว
ผมอยากให้มันเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเลย
คือผมอยากเอาคนคนผิดที่เกี่ยวข้องทุกคนมาลงโทษให้หมดเลยครับ
ใครทุกคนที่เกี่ยวข้องใครทุกคนที่รู้เห็น

แต่ว่า ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แค่นั้นครับ
คุณผู้ชมค่ะพี่อุ๋ยค่ะ เหตุการณ์นี้มันน่าเศร้าใจมาก ครับ
คุณผู้ชมลองนึกดูนะในเนพ่อเลี้ยงที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
เรียนครุศาสตร์เรียนครุศาสตร์หมายความว่ายังไง
ถ้าเรียนจบมาจะไปเป็นครูนะ จะไปเป็นครูสอนเด็ก ใช่
ตอนนี้อยู่ปีสามอยู่ปีสามฝึกงานสอนเด็กนักเรียนประถม
แต่คุณกลายเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
เด็กผู้ชายอายุเพิ่งสี่ขวบวัยกำลังน่ารัก
ทำอะไรเขาคะไส้แตกตายอะ
เด็กผู้ชายวัยสี่ขวบไส้แตกตายอะพี่อุ๋ย

แต่คุณผู้ชมลองมาฟังคลิปนี้นะคะ
นี่น้องตาต้าใช่ไหมน้องต้า ใช่ค่ะ

ลงพื้นที่ไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะคะ

คุณผู้ชมลองฟังดูเป็นคลิปเสียง

คือเสียงนี้มันน่าเศร้าใจมากค่ะ

เป็นเสียงที่ในเนพ่อเลี้ยงอะค่ะ

กระชากคอแล้วก็เหวี่ยงน้องไปกระแทกกับโต๊ะ
หรือไม่ก็ตู้ภายในห้องนี่แหละครับมีอีกคลิปค่ะ
คลิปนี้ได้ยินเสียงคล้ายกับน้องถูกตีอะค่ะ
มันน่าสลดใจมากค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าตอนได้ยินนะโอ้โห
สงสารมาก แต่ไม่รู้จะช่วยยังไง ครับ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าแม่เด็กอยู่ในห้องด้วยนะคะ
ไม่ใช่แม่เด็กไม่อยู่นะคะและที่หนักกว่านั้นก็คือมันมีอยู่วันหนึ่ง
ไม่รู้ว่าน้องต้าไปทำอะไรผิดอะ
ถูกขังอยู่นอกระเบียง ยืนตากแดด อดข้าว
น้องต้าตะโกนลงมาขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้น
ช่วยผมด้วยครับ ผมหิวข้าว
เด็กผู้ชายสี่ขวบอะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านบอกว่าน้องเป็นเด็กดีนะคะพูดจาเพราะ
ตอนแรกแรกน้องก็ดูร่าเริงช่วงหลังน้องเริ่มมีบาดแผล
มีรอยช้ำตามตัว เริ่มผอม
หนักสุดคือน้องถูกกล้อนผม ถูกขังอยู่ในห้อง
จนน้องเสียงเงียบหายไปอะจากเสียงร้องจนเสียงมันเงียบไปอะ
พอเพื่อนบ้านมารู้ว่าน้องเสียชีวิตทุกคนช็อก ทุกคนหดหูใจ
ไม่อยากจะคิดว่าทำไมทำร้ายกับเด็กได้ลงคอแบบนี้
แล้วที่เพื่อนบ้านเขาสงสัยก็คือแม่เด็กอะค่ะ
แม่แท้นะคะ แม่รู้เรื่องไหมอะ
แม่อยู่ในห้องด้วยไหมตอนลูกแม่ถูกทำร้าย
แล้วทำไม ปล่อยอะคะ ทำไม ปล่อย ให้พ่อ เลี้ยง ทำร้าย ลูกตัวเองแบบนี้ เยี่ยมวิ่ง เบาๆวิ่งเหยาะๆวิ่งเหยาะๆระวัง ลื่น
เห็นแม่เขาแบบแม่ไปทำงานกลางคืนเนอะ
แล้วพอดึกแล้วพ่อเลี้ยงก็จะไปรับ ประจำทุกวัน

เด็กข้างห้องบอกว่าอาจจะเป็นไม้แขวนเสื้อบ้าง

ทุ่มลงเตียงบ้างอะไรอย่างนี้หนู
จับเด็กทุ่มลงเตียงบ้าง
ได้ยินแล้วก็คือคาดเดาว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
แล้วทำนองว่ากูไม่ใช่พ่อมึง
มึงไม่ต้องมาเรียกกูพ่ออะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมคะลุงของตอมก็คือแม่เด็กอะค่ะ
บอกว่าหลานสาวต้องมีส่วนรู้เห็นกับในเนสามีใหม่แน่
ยังบอกเลยว่าหลานสาวน่าจะรู้เห็น
เพราะหลานสาวมีพิรุษตั้งแต่แรกค่ะ

ตอนที่หลานสาวจะมาคบหากับนายเน
แต่ว่าหลานสาวยืนยันว่าเนเรียนครุศาสตร์
เป็นว่าที่ครูว่าที่ครูปฐมวัยคือสอนเด็กปฐมอะ

ครับ ทั้งหมดก็เนี่ยพากันไปที่หอพักกันนะคะช่วงเดือนมีนาคมไปอยู่
ด้วยกันพอเดือนเมษายนหลานสาวก็พาน้องอะ กลับมาบ้าน กลับมาบ้านในสภาพ
ไหนรู้ไหมคะ รอย ช้ำเต็มแก้มเลย ตอนนั้นก็เอะใจว่าเอ๊ะน้องตาต้าไปโดนอะไรมา ไม่ตำไม่ชอบคน
เขาก็ตอบว่าพี่เนตีต้า ใช้ไม้สีดำดำตี โอ้โห ได้ยินแบบนี้
ก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปค่ะลุงของตอมแม่เด็กอะนะคะ
แต่น้องตาต้าไม่พูดอะไร น้องตาต้าบอกว่า ครับ
แม่ตอมไม่ชอบคนดื้อบอกแม่ไม่ชอบคนดื้อ นี่เห็นไหมเนี่ย
รู้ครับต้องรู้เพราะว่าเขาอยู่อยู่ด้วยกัน
มันไม่รู้ไม่ได้ครับลูกของเราต้องอยู่กันทุกวันอะ
มันมันไงมันจะบอกว่าไม่เห็นไม่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ
เด็กโดนทำร้ายโดนอะไรอย่างน้อยเด็กก็ต้องพูดกับแม่
เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ยังไงเขาก็ต้องบอก
ขนาดเขามาที่บ้านอาผมเขายังบอกเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้
แต่ที่ไม่กล้าเล่าเพราะว่าเหมือนโดนขู่ไว้ น่าจะน่าจะใช่ครับ
พอพฤติกรรมเขาเหมือนจะขู่ไม่ให้เด็กพูดเด็กกลัว
ไม่เชื่อว่า เด็กจะถูกกระทำแค่ครั้งเดียว
คิดว่าต้องโดนถูกกระทำมาหลายครั้ง
โดยแม่ก็ต้องรับรู้ เพราะว่าอยู่ด้วยกันยังไงก็ต้องรับรู้
เหมือนน้องต้าไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าบอกอะไรอะค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วทางแม่ของเด็กเขาก็ไปกับอดีตสามีเขานะ
กับพ่อของเด็กไปหามูลที่ปวีนา

ตาต้าเนี่ยถูกนายเนทำแบบนี้แบบนี้
ซึ่งตำรวจบอกไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วพบว่าในคืนวันเกิดเหตุ
ตามที่มีคลิปเสียงก่อนจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย

ใช่ครั้งก่อนครั้งอื่นล่ะแม่รู้ไหมล่ะ
คือพ่อของเด็กเขาก็เชื่อว่าคงไม่ใช่ครั้งเดียวใช่ไหมอืม
อันนี้ก็ต้องอยู่กับการสอบสวนขยายผลกันต่อไปนะ
ท่านผู้ชมครับคุณสุชาดาไปที่บ้านของตอมนะครับ

คนในบ้านบอกว่าตอมไม่ได้กลับมาที่บ้านนะครับ
อมบอกว่าไปเตรียมงานทำบุญกระดูกให้กับลูกชายที่สระบุรี
นี่นะฮะส่วนนี้คือคุณแม่ของตอมและเป็นยายของน้องต้า
ยายเนี่ยบอกว่าเสียใจแล้วก็ผิดหวังในตัวลูกสาวมาก
ที่ปล่อยให้นายเนมาทำร้ายหลานชายจนถึงชีวิต
ก่อนหน้านี้เคยเตือนลูกสาวแล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดีนะ

แม่บอกว่าช่วงที่คบหากันเนี่ย
ตอนนั้นเนเนี่ยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยนะ

แล้วมาดุด่ามาตีหลานชายเนี่ยคือตีต้าเนี่ยต่อหน้ายายเลย
ทะเลาะกับยายมาหลายครั้ง
แถมเวลาทะเลาะกันเนจะมาทำร้ายยายด้วย

แม่ก็เลยสู้ตอนนั้นแล้วก็ไล่เนเนี่ยออกจากบ้าน
แต่กลายเป็นว่าลูกสาวไปเข้าข้างในเนฮะ
คือตามไปอยู่กับนายเนเอาหลานชายก็คือต้าไปด้วย
แม่ก็เลยตัดขาดความเป็นลูกเป็นแม่กับตอมไปเลยนะฮะ
ส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าลูกสาวเนี่ยจะกล้าทำขนาดนี้
แม่ก็ไม่อยากจะคิดว่าลูกลูกจะทำได้เหรอ
เห็นคนอื่นมาแบบ ทำร้ายลูกอย่างนี้ลูกทนได้เหรอ ถ้า
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงจิตใจลูกทำด้วยอะไรอะ ใช่ป่ะ แต่
แต่แม่คิดว่าอยู่กับเขามาก

แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรหลายอย่าง
นี่ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะ
แม่ของตอมยายของน้องต้า บอกว่าเพิ่งส่งข้อความไป ในแมสเซจ ของในเนคนก่อเหตุ
ก็ส่งไปต่อว่าเนี่ยฮะตามหน้าจอเนี่ยบอกมาทำหลานเขาทำไมนะ
จิตใจทำด้วยอะไร นี่ฮะ
แต่ว่าในเนรเหมือนกับกดอ่านแต่ไม่ได้ตอบอะไรมา
ก็ช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงที่คงถูกคุมตัวไว้แล้วนั่นแหละถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ค่ะ

ทีนี้ค่ะส่วนประเด็นคำถามที่ว่าทำไมคุณแม่ถึงชาปนกิจศพ
น้องต้าแบบรวดเร็วจังเลยนะคะไม่มีการจัดงานศพด้วยคือชาปนกิจเลย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดรวกบางบำรุแถวแถวบางพลัดไปพบกับพระปัญญาพระลูกวัดค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม มีผู้หญิงคนนึงมาติดต่อทางวัดนะคะ
บอกว่าจะนำลูกที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลมาชาปนกิจที่วัด ไม่จัดงานศพ เพราะเป็นผู้ยากไร้ไม่มีญาติ บอกแบบ นี้ เขาบอกว่าอย่างนี้เหรอ
ทางผู้หญิงคนนี้บอกกับพระแบบนี้ และพระท่านก็บอกว่าแต่มีโยมท่านหนึ่งยื่นมือมาช่วยเหลือไปเรียรัยขอรับบริจาคได้เงินมา สองหมื่น กว่าบาทนะคะ อืม
ก็เอามาทำงานศพจนเสร็จซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติคือตัวผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่มีใบมรณบัตรพระท่านบอกเพียงแต่ว่าไม่ได้มีใบแจ้งความ
พระปัญญาท่านบอกว่าพอรู้ข่าวตกใจมากแต่เชื่อว่าแม่คงไม่ได้ตั้งใจจะโกหกละมั้งเพราะว่าหลังจากลูกเสียชีวิตก็จัดงานชาปนกิจให้เชื่อว่า ต้องการเอาตัวรอดและช่วยเหลือแฟนหนุ่มหรือเปล่าอันนี้พระท่านพูดนะคะ
พระท่านตั้งข้อสังเกตนะคะเชื่อว่าแม่ต้องการเอาตัวรอดและช่วยเหลือแฟนหนุ่มหรือไม่
ชาวบ้านที่อยู่ในวันเกิดเหตุนางสังเวียนอายุห้าสิบหก เล่าให้ฟังว่าทันทีที่รู้ว่าผู้ตายเป็นเด็กเด็กผู้ชายสี่ขวบชื่อน้องต้าหรือตาต้าสงสารมาก
นางสังเวียนบอกว่าฉันเนี่ยแหละไปช่วยระดมเงินมาจัดงานศพ หลังเสร็จงานก็ให้เงินที่เหลือไปอะค่ะ
หนึ่งหมื่นกับอีกแปดร้อยบาทบอกว่าเอาไปทำบุญให้น้องต้านะ
นักข่าวเลยถามป้าสังเวียนว่าแม่น้องต้าเขาโกหกอะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวฟังป้าสังเวียนดูค่ะ ครับ
พ่อเด็กไปไหนเราถามเขาอย่างนี้เขาก็บอกว่าเลิกกันตั้งแต่อยู่ในท้อง
เขาบอกเลิกกันตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
ถามว่าให้ใครเลี้ยงก็บอกว่าให้ญาติเลี้ยงให้ทวดเลี้ยงต่างจังหวัด
แล้วไปรับมาไปรับมาก็ เขาบอกว่าลูกเขาท้องป่องเขาก็เอาไปหาหมอ
เขาบอกไปหาหมอแล้วหมอเขาให้ยา สามวันแล้วหมอเขาบอกว่าจะไม่ให้แล้วนะยาน่ะ
เขาบอกงี้จะเลิกให้แล้วถ้าเพราะถ้าให้ไปเด็กมันก็ไม่รู้เรื่อง เออเขาเขาบอกว่าเขาเล่าว่าเขาก็นั่งกุมมือลูกเขาอะ จนหมอเขาไม่ให้ยาแล้วคือลูกเขาก็ไป เออเขาพูดอย่างนี้

พูดมาทุกอย่างมันไม่ได้จริงอย่างที่ข่าวมาเลยที่เขาโกหกหมดเลย นี่ค่ะป้าสังเวียนบอกว่าแม่ของน้องต้าบอกป้าสังเวียนอีกแบบหนึ่งเลย

ป้าสังเวียนฝากถึงแม่ของน้องต้าด้วยว่า
ทำไมถึงเลือกปกปิดความผิดช่วยสามีใหม่ล่ะ
ถ้าเล่าความจริงก็จะสามารถเปิดโปรงชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันได้นะ
ก็เชื่อว่าแม่เด็กกับสามีใหม่รู้อยู่แก่ใจหรือเปล่า

สุดท้ายพอความจริงมันเปิดเผยแบบนี้
โอ้โหใครจะไปสงสารแม่เด็กล่ะป้าบอก อืม
อยากจะถามเลยว่าโกหกป้าทำไมอะหรือว่าอยากอยู่กับแฟนใหม่

อันนี้ป้าสังเวียนฝากถามแม่น้องต้านะคะ
นายพิเชษอายุหกสิบปีบอกว่าที่วัดมีศพไร้ญาติ
มีศพที่ยากไร้มาติดต่อขอชาปนกิจบ่อย
แล้วชาวบ้านเขาก็ช่วยกันแบบนี้แหละ
ช่วยกันเรียรายเงินจัดงานศพให้
กรณีศพของน้องต้าก็เหมือนกันชาวบ้านก็ช่วยเต็มที่เลย
พระก็ช่วยนะพระก็สงสาร
กลายเป็นว่าทั้งพระทั้งชาวบ้านเสียความรู้สึกมาก
เหมือนกับช่วยคนผิด

ฟังเสียงลุงพิเชษดูค่ะ เราก็ไม่นึกว่าแม่เขาจะใจ
ร้ายอย่างนี้ เพราะความเป็นแม่ใครจะกล้าทำถามเป็นแม่แกกล้าทำไอ้ ไอ้ห่วงผัวใหม่มากกว่าลูก แล้วยังปกปิดแล้วก็ยังอยู่กันเนี่ย เราก็นึกไม่ถึงอะ แม่มากับลูกมาอย่างเงี้ยมันก็จบแล้วเราก็อะ แม่ของคนตายนะ เขาก็ดูรู้นี่มันเป็นยังไงอืม อืม ค่ะ จ้ะ ไม่ชอบมาพากลก็ต้องไปแจ้งความว่าลูกตัวเองตายทั้งคน อันนี้มันไม่จิตใจไม่ใช่แม่ฟังมาพอรู้ทีหลังนะ ถ้า รู้ตอนนั้นก็คงไม่ได้ อืม
ตัวตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแจ้งข้อหาเรียบร้อยนะครับคัดค้านการประกันตัวตอนนี้ฝากขังอยู่นะครับ ผู้สื่อข่าวของเรา วันนี้ไปที่บ้านของนายเนอยู่แถวบางบัวทองเนี่ย ก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ต้องรอดูว่าทางครอบครัวจะไปยื่นขอประกันตัวหรือไม่อย่างไร
แต่ทางชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาคัดค้านการประกันตัว